สถานการณ์อุทธกภัยนะครับในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
มีคำถามเกิดขึ้นว่า ห้าสี่ไหม
มีแต่คนรู้สึกว่ามันจะหนักเหมือนห้าสี่มหาวิกฤตอุทธกภัยหรือเปล่า

ท่านอธิบดีกรมชลประธานยืนยันเลยครับ
บอกว่าสถานการณ์น้ำสถานการณ์อุทธกภัยปีนี้นะฮะ
มันไม่เหมือนปีห้าสี่แน่นอนแน่นอนท่านบอก
ขณะที่อิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่เนี่ย
ตอนนี้เนี่ยกระทบ ยี่สิบ จังหวัดแล้วนะครับ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันอย่างเร่งด่วนครับ
กรมชลประทานนะครับสรุปสถานการณ์อุทกภัยล่าสุดนะครับ
วันนี้มีพื้นที่ที่เข้าสู่ภาวะปกติแล้วสิบห้าจังหวัดฮะดีใจด้วย
แต่ว่ายังมีพื้นที่ประสบอุทธกภัย ยี่สิบ จังหวัดครับ

พิสุนุโลก ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร เลย ขอนแก่น
ชัยภูมิร้อยเอ็ดนครราชศรีมาปราจีนบุรีสะแก้วชัยนาทสุพรรณบุรี
พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง อุทัยธานี นครสวรรค์และลพบุรีครับ
นายประพิษจันมาท่านอธิบดีกรมชลประทานท่านระบุบอกว่า
น้ำที่ท่วมเนี่ยตอนนี้นะเกิดจากฝนตกหนักบริเวณใต้เขื่อนเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะนะครั
จังหวัดที่หนักที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคอีสานคือชัยภูมิสามอำเภอด้วยกันอำเภอเมืองอำเภอจตุรัสอำเภอบำเหน็จนรงค์
ซึ่งได้ผลักดันน้ำลงสู่ลำน้ำชีนะครับมันผลักดันได้ยากเพราะอะไร
เพราะว่าน้ำในลำน้ำชีมันท้นตะหลิ่งหนุนสูงนะครับมันก็ลงมันก็ยันกันมันไม่ลงนะฮะ
น้ำมันตีกลับมาคาดว่าต้องใช้เวลาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับน่าจะคลี่คลายได้
ส่วนภาคกลางนะครับหนักก็คือลบบุรีน้ำท่วมจากฝนตกหนักเช่นกัน
แล้วก็มีน้ำป่าจากเทือกเขาโคกตูมเนี่ยไหลเข้าท่วมบ้านเรือนนะครับ
บวกกับน้ำที่ล้นออกจากอ่างกุตตาเพชร ทำให้น้ำท่วมในหกอำเภอนะครับ
อำเภอลำสนธิชัยบาดาลท่าหลวงสะโบด อำเภอโคกสำโรงแล้วก็อำเภอเมืองลพบุรีนะครับ
หนักที่สุดคือโคกสำโรงฮะแล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อนะครับ
ชาวลบบุรีครับเพราะว่ามวลน้ำหรือว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันยังมีอีกมากที่จะไหลลงมาฮะ
ไปที่นครสวรรค์ครับหนักสุดอยู่ที่สามอำเภอนี้คือ
อำเภอท่าตะโกอำเภอพยุหะคีรีอำเภอตาคลี
โดยน้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์แล้วก็น้ำที่ไหลล้นจากอ่างเก็บน้ำตะเคราะห์นะฮะ
ไหลท่วมในเขตพื้นที่ตลาดสด

นอกจากนี้นะครับรถขนาดเล็กสัญจร

ปริมาณน้ำฝนเนี่ยจะลดลงนะครับ
ในช่วง หนึ่งถึงสี่ ตุลาคมนี้
และคาดการณ์ว่าตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนเป็นต้นไป
สถานการณ์น้ำที่มันท่วมขังอยู่

มันน่าจะดีขึ้นเป็นลำดับลำดับลำดับไปครับ

หลายท่านก็ไม่ได้นอนที่บ้านนะคะ
ต้องเปลี่ยนที่อยู่ย้ายที่อยู่

หรือบางท่านเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด

นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ